เกือบจะเป็นคดีลาลาเบลสองแล้ว
เพราะเมื่อเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
พี่ชายของหญิงสาวอายุ สิบแปด ปี

แล้วก็ตามล่าสี่วัยรุ่นคนนี้
ที่พาน้องสาวของเขาเนี่ยขึ้นห้องพัก ลักษณะเหมือนน้องสาวถูกหิ้วปีกลากตัว
ขึ้นห้องแล้วก็เอาไปรุมโทรมภายในห้องนะครับก็พี่
ก็โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพเลยฝากให้ทุกคน
ช่วยตามหาชายสี่คนนี้นะครับ
ซึ่งไม่ได้ใช้คำว่าชายสี่คนนะ
แต่ว่าพี่ชายใช้คำแบบโอ้โหแรงเหมือนกัน
ในการที่ว่าทั้งสี่คนนี้เลยนะฮะ
ว่าเป็นแบบสี่ทรชนอะไรแบบนี้เลยนะครับ
บอกว่าสี่คนหิ้วน้องสาวของเขาเอง

ย่านดินแดงก่อนที่น้องสาวจะถูกทำมิดีมิร้าย

ช่วงรอยต่อระหว่างคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ต่อเนื่องวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดความคืบหน้าทางคดีเนี่ย
ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนได้ครบแล้ว
หลังจากที่มีการออกหมายจับทั้งสี่คน
ควบคุมตัวมาได้แล้วนะครับสอบปากคำแล้ว
ทั้งสี่คนยังให้การภาคเศษ
คือยอมรับว่าเป็นบุคคลตามที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดจริง
พาผู้เสียหายเข้าไปในห้องพักของผู้เสียหายเองจริง
แต่ยังปฏิเสธในประเด็นล่วงละเมิดทางเพศ
ซึ่งตำรวจจะต้องรอผลการตรวจจากคุณหมออีกครั้งหนึ่ง
หญิงสาวคนนี้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
และกรณีว่าอวัยวะเพศฉีกขาดเนี่ย
เกิดจากสาเหตุอะไรอย่างไรนะครับ

ตำรวจชุดสืบสวนสนดินแดงก็ควบคุมตัวทั้งสี่นายเลย
คือนายสหทัยกลิ่นรอดหรือว่าโอมอายุ ยี่สิบ ปี
นายชนะศักดิ์ศรีศุกร์หรือว่าพีชอายุ ยี่สิบ ปี
นายพิชัยบุญทองหรือมิวอายุ ยี่สิบ ปี
ผู้ต้องหาที่ร่วมกับนายทิติวุฒิจันทคุณหรือว่าเติ้ลอายุ สิบเก้า ปี
ซึ่งเติ้ลถูกควบคุมตัวไว้ก่อนหน้านี้แล้ว

แล้วก็มีการตามอีกสามผู้ต้องหา
จนสามารถจับกลุ่มได้ครบทั้งสี่ผู้ต้องหา
เมื่อสี่ผู้ต้องหามาถึงโรงพัก
พี่ชายของผู้เสียหายนะคุณ
ปรีเข้าไปจะทำร้ายกลุ่มผู้ต้องหาทันทีนะครับ
ด่าทอด้วยความโกรธด้วยความโมโห
จนตำรวจต้องกันตัวพี่ชายผู้เสียหายออกไปก่อนนะฮะ
คือพี่ชายของผู้เสียหายโกรธแค้นมากนะครับ
ตั้งแต่ประกาศตามล่าในโลกโซเชียลแล้ว
พอตำรวจจับกลุ่มตัวได้เท่านั้นแหละ

ยังมีอีกช็อตนึงที่เป็นเพื่อนของผู้เสียหายค่ะ
ก็คือกรูกันเข้าไปจะไปทำร้าย
แล้วส่วนผู้ต้องหาทั้งสี่คนแววตานี่คือหวาดกลัวเลย
กลัวจะโดนรุมประชาธรรมน่ะนะคะ
ข้อมูลจากตำรวจชุดจับกลุ่มนะครับ

ตำรวจได้ลงพื้นที่กดดันให้ผู้ต้องหาทั้งหมดมอบตัว
จนมีการประสานขอมอบตัวที่ย่านพญาไทย
จากการสอบปากคำเบื้องต้นนะครับผู้ต้องหาทั้งหมดให้การไม่ตรงกัน
บางรายอ้างว่าไม่ได้ข่มขืนผู้เสียหาย
ขณะที่บางรายให้ข้อมูลนะครับว่ามีการลวนลามผู้เสียหายด้วยการอนาจารย์

ใช้นิ้วแหย่อวัยวเพศจับหน้าอกและหอมแก้ม
อันนี้พวกเขาบอกทำนะพวกเขาบางคนบอกว่าทำ

ใช่ฮะก็ต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับ
แยกสอบปากคำแต่ละคนนะฮะ
อย่างไรก็ตามตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
เพราะผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้
โดยตำรวจต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็ผลตรวจร่างกายของผู้เสียหายอย่างละเอียดจากแพทย์ก่อน
ขณะที่สายไหมอันนี้เป็นนามสมมุตินะ
แฟนของพี่ชายของผู้เสียหายเนี่ยนะครับ

ตัวผู้เสียหายรู้จักกับหนึ่งในแก๊งทางโซเชียลมีเดีย
แล้วก็เคยนัดพบกันมาก่อนแล้วหนึ่งครั้ง
แต่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้น

ผู้เสียหายก็สังสรรค์กับเพื่อนที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง
แถวมหาวิทยาลัยหอการค้า
และจากนั้นผู้เสียหายก็คุยโทรศัพท์ผ่านไลน์กับผู้ชายชื่อเติ้ล
เติ้ลนี่ก็เป็นหนึ่งในสี่ผู้ต้องหานะ

ให้ผู้หญิงเนี่ยมาดื่มต่อที่ร้านแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซอยรางน้ำ

หลังจากที่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ร่วมกับผู้เสียหายแล้ว
ก็อาสามาส่งผู้เสียหายตัวผู้หญิงที่หอพัก
แล้วก็มันก็ปรากฏตามภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละครับ
ระหว่างนั้นนะครับเพื่อนของผู้เสียหายก็รู้สึกว่า
เอ๊ะทำไมผู้เสียหายหายไปนานติดต่อไม่ได้
เพื่อนก็เป็นห่วงเพื่อนก็เลยนำกุญแจไปไขที่ห้องพักของผู้เสียหาย
เปิดประตูไปแล้วมันติดเหมือนว่ารักษณะมันถูกคล้องจากด้านใน
ประตูมันถูกคล้องจากด้านใน
มองผ่านช่องประตูไปนะคุณ เห็นผู้ชายกำลังถอดเสื้อ
แต่ตอนนั้นนะคุณก็คือไม่รู้ว่ามันเสื้อใครอะ ค่ะ
เสื้อตัวผู้ชายหรือเสื้อของผู้หญิงก็ไม่รู้มองไม่ถนัด
แค่มองลอดช่องประตูไปนิดเดียวเองก็ตกใจครับ
ตัวเขาเองก็รีบตามเพื่อนมาช่วยผู้เสียหาย
ตอนกลับขึ้นมาช่วยผู้เสียหายเนี่ย
พอดีมันสวนกับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสี่คน
ที่ออกจากห้องผู้เสียหายแล้วแต่ตอนนั้นนะฮะ
เพื่อนผู้เสียหายไม่ได้เอกใจว่าไอ้สี่คนนี้ออกมาจากห้องเพื่อนของพวกเขา

เลยไม่ได้รีบจับกลุ่มตัวสี่คนนี้ไว้นะฮะ
เปิดประตูเข้าไปพบว่าผู้เสียหายนอนน้ำลายฟูมปากไม่ได้สติ
แล้วก็เพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็มาดูพบร่องรอยเหมือนผู้เสียหายเนี่ย
ถูกล่วงละเมิดทางเพศซะแล้วนะครับ

ตอนแรกประตูมันล็อกข้างในใช่ไหมครับโซ่มันเห็นแง้มแค่นิดเดียวแล้วตอนผมเปิดเข้าไปอะ มันก็ได้ยินเสียงผู้ชายแบบตกใจครับ
เฮ้ยอะไรอย่างนี้ตอนนั้นผมก็ทำตัวไม่ถูกนะครับผมกลัวแบบใครไม่รู้มาอะไรเผื่อมีอาวุธอะไรอย่างนี้ผมก็เลยเซฟตัวเอง
ใช่เสื้อตัวที่ใส่ไปกับผมตอนแรกมันคนละตัวกันครับเหมือนเหมือนโดนเปลี่ยนครับ ตอนแรกเลยที่เห็นคือเสื้อค่ะโดนเปลี่ยน แล้วหนูก็เลยถอดกางเกงดูเลย ก็คือ กางเกงที่เขาใส่อะค่ะมันจะมีกระดุมประมาณสามเม็ดมั้งแล้วมันติดอยู่แค่เม็ดบนเม็ดเดียวค่ะคือหนูก็เปิดดูเลยแล้วกางเกงในก็คือไม่ได้ใส่
ใช่แล้วหนูก็เลยแบบว่าเอียงคอดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เห็นเสื้อในหลวมหนูก็เลยแบบล้วงมือไปดูก็คือเสื้อในก็หลุด
ก็ถามค่ะถามว่าแบบโดนอะไรไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาพยักหน้าแปลว่าเขาไม่ได้เมาแบบไม่ได้สติ
ก็ก็พอตอบได้ค่ะเขาเขาเหมือนเขารู้สึกตัว
แต่เขาแบบทำอะไรไม่ได้อะค่ะเขารู้ว่าโดนอะไรแต่แบบ
นะครับเพื่อนไปตรวจร่างกายผู้เสียหาย
โอ้โหเพราะว่ามันมีสิ่งผิดปกติเยอะเลย
กางเกงในผู้เสียหายไม่ได้ใส่แต่ว่าใส่กางเกงขาสั้น
ทับอย่างเดียวแต่ไม่มีกางเกงข้างใน

เพื่อนก็เลยต้องรีบนำตัวผู้เสียหายส่งโรงพยาบาล
กระทั่งนำมาสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสี่คน
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งสี่คนแล้ว
ก็คือหนึ่งร่วมกันกระทำชำราวในลักษณะโทรมหญิง
แล้วก็ข้อหารักทรัพย์ด้วยนะครับ
ก็ต้องรอสอบสวนกันต่อนะฮะ
ว่าคดีนี้ผู้หญิงถูกล่วงละเมิดทางเพศอย่างไรบ้างนะครับ